คุณผู้ชมคะมีคนร้ายบุกงัดบ้านลำยองหนองหินห่าว
ดังนะคุณพีรวัตรก็รู้จักคุณโรสลินก็รู้จัก
ถามแล้วในห้องแต่งตัวรู้จักไหมบอกรู้จักเพลง เอาผัวไปเทิร์นจับเอา สิคะ แต่ฟังชื่อเพลงแล้ว รู้จักเลย เนี่ยคนร้ายเขาอาศัยจังหวะแบบนี้คุณ รู้จักเพลงอืม ครับอ๋อ ค่ะ
คุณผู้ชมคือบ้านเนี่ยไม่มีคนดูแลอาศัยอยู่แล้วก็ปิดบ้านเอาไว้
คนร้ายก็บุกเข้าไปทางหลังบ้านนะคะ
คนร้ายไม่ได้หยิบทรัพย์สินมีค่าอะไรเลย
ไปแค่กระปุกออมสินมีเงินเหรียญไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นคุณผู้ชม
สภาพประตูด้านหลังบ้านพักของนางสาวสุพรรณีจรบุรมหรือนกลำยองหนองหินห่าว
นักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำซิ่งชื่อดังอยู่ที่หมู่ สิบสี่
ตำบลแวงนางอำเภอเมืองมหาสารคาม
ถูกคนร้ายใช้ของแข็งงัดประตูด้านหลังจนหักเป็นช่องนะคะ
แล้วก็ล่อตัวเข้าไปไปรื้อค้นทรัพย์สินภายในห้องนอนกระจุยกระจาย
แต่ไม่แตะต้องพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือทรัพย์สินอื่นเลยนะ
เอาไปแค่กระปุกออมสิน
มีเงินอยู่เป็นเหรียญเนี่ยสี่ร้อยห้าร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
นายอำนาจจรบุรมอายุห้าสิบแปดปีพ่อของลำยองหนองหินห่าว
เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นของลูกสาว
ซื้อไว้ได้ประมาณ สองสาม ปีแล้วค่ะ
ปกติก็ไม่มีคนอยู่จะมีแม่บ้านมาคอยทำความสะอาด

นานลูกสาวว่างจากงานแสดงก็จะมาพักที่นี่
แต่ไม่ได้เก็บทรัพย์สินมีค่าอะไรเอาไว้ส่วนใหญ่เป็นตุ๊กตา
เป็นของที่ระลึกจากแฟนคลับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บอกลูกสาวแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ลูกสาวติดงานแสดงอยู่ต่างจังหวัด
อีก สามสี่ วันถึงจะเดินทางกลับมาบ้าน
เพื่อให้ปากคำกับตำรวจเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
สำหรับนกหรือลำยองหนองหินเห่าปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
เป็นหมอลำซิ่งสาวชื่อดังสังกัดค่ายแกรมมี่
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผลงานเพลงสร้างชื่อเสียงหลายเพลงนะคะ
เช่นเอาผัวไปเทินจับเอาสิคะ
เพลงฮักณสารคามฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีมหาสารคามค่ะ